คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนภัย

แก๊งลักเด็กอารวาส

ก็คือตลาดสดที่พานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
นี่ค่ะหวิดใจสลายลักเด็กต่อหน้าแม่นะคะ

ลูกขวบเศษถูกอุ้มไปต่อหน้าต่อตา
แต่ไปคว้ามาได้ทันกล้องวงจรปิดของตลาด

สีแดงเนี่ยที่วงไว้คือคนร้ายนะแล้วดูคุณดูเออ
เนี่ยสวมหมวกไอ้โม่งด้วยนะ แล้ว อุ้มไปต่อหน้าต่อตา คุณ แล้วไป คว้าตัวมาได้เนี่ย โอ้ อุ้มไปเฉยอะอันนั้นแม่เขา เห็นนั่นนั่นนั่น นั่น อืม เลยอะเอออย่างนี้เลยนะ น่ากลัวมากอะแล้วก็คือเดินไปหน้าตา ตายแล้ว
คือ มันจับตัวไว้เลย
แจ้งความเลยค่ะที่ฉันไม่ไม่รู้หรอกว่าเขามีวัตถุประสงค์เอ็นดูเด็กหรืออะไร

จังหวัดชนบุรีกล้องวงจรปิดของตลาดสามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้เป็นผู้หญิง
อายุสักประมาณ อายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี สวมเสื้อยืดแขนดำ
แขนยาวสีดำกางเกงขายาวหมวกโม่งปิดบังใบหน้า
ดูคล้ายคือลักษณะเหมือนคนงานก่อสร้างอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นแล้วพอคลิปนี้ปรากฏออกมาในโลกออนไลน์
ทีมข่าวของเราไม่ยอมปล่อยผ่านนะ
ถือว่าเป็นภัยสังคมลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ชื่อว่านางสาว
วันวิไลทองผลอายุสามสิบสองปี
เป็นแม่ค้าขายกาแฟแล้วก็เป็นแม่ของเด็ก
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุพาลูกชายและครอบครัว
มาเดินตลาดสดพานทองยืนอยู่บริเวณหน้าร้านขายมาล่า
ระหว่างนั้นก็ปล่อยให้ลูกเดินเล่นปกติค่ะปล่อยลูกเดินเล่น
ลูกชายเนี่ยสวมสร้อยคอทองคำเป็นรูปประพันธ์หนักสองสลึงด้วย
แล้วจู่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ
อุ้มลูกชายของเธอแล้วก็เดินหนีไป
ตกใจมากค่ะหันมาโอ้โหลูกฉันจะไปไหนล่ะ
ทีนี้เธอบอกว่ารีบคว้าลูกกลับมานะคะ
เธอเชื่อว่าผู้หญิงที่มาอุ้มลูกเธอเนี่ย
ไม่ได้เอ็นดูลูกเธอหรอกแต่เจตนาของผู้หญิงเนี่ยคือ
มันไม่บริสุทธิ์อะค่ะมันไม่ดีอะค่ะ
หนูไม่รู้จุดประสงค์เขาอะไรเอ็นดูลูกเราหรือเปล่า
แต่เหมือนแบบว่าหนูมองว่าเขาไม่ได้เจตนาดี

คือไม่ได้รู้จักกันแต่มาอุ้มลูกเราแบบนั้นมันไม่ใช่
หนูมองว่าเขาไม่ได้เจตนากับลูกหนูดีแน่
ก คือเห็นแต่ข่าวเห็นแต่คนโพสต์ว่ามีแก๊งลัก
มีอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง

ถ้าหันไปเห็นไม่เห็นเห็นไม่ทันจะทำยังไงวะ
กลัวตายตายแน่
ใช้คำว่าหวิดใจสลายถูกแล้ว
เพราะว่าแม่ค่ะแม่ของน้อง
ตอนที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
คุณเชื่อไหมว่าเสียงมันสะอื้นออกมา
ในใจเนี่ยก็คงจะจุกคุณนึกออกไหม

ไม่กล้าปล่อยลูกให้ไปไหนอีกแล้วนะคะ
คุณวันวิไลแม่ของน้องบอกว่า
เขาคาดการณ์ว่าคนที่มาอุ้มน้องไป

เพื่อเอาเด็กไปขอทาน
ก็น่าจะเป็นมิจฉาชีพที่ต้องการอุ้มเด็กไป

ใส่สร้อยคอทองคำรูปภัณฑ์ด้วยสองสลึงนะคะ

ตลาดสดพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะครับ